จุดยืนต่อการฆ่าค่ะไม่เห็นด้วยกับการฆ่าในทุกกรณี
เนื่องจากรู้สึกว่ามนุษย์ไม่น่าจะมีเหตุผลอะไรที่ดีพอที่จะฆ่ากัน

ข้อมูล Amnesty บอกว่าฮ่องกงไม่มีโทษประหาร สิงคโปร์มีโทษประหาร
อาชญากรรมในสิงคโปร์เยอะกว่าฮ่องกง

แต่อันนี้ก็อาจจะต้องทดไว้นิดนึงว่า เช่นเดียวกับงานวิจัยทุกอย่างในโลกนี้นะ
มันมีความเป็นไปได้เหมือนกันที่คนที่สนับสนุนหรือให้ทุนในการทำงานวิจัยนั้น
ก็อาจจะต้องเอางานวิจัยทั้งสองฝ่ายมาเทียบกันดู

ถ้าไม่มีโทษประหารแล้วอาชญากรรมจะลดลง
มันจะวิจัยอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่าปัจจัยของอาชญากรรมไม่ได้อยู่ที่มีหรือไม่มีโทษประหาร
ก็เลยไม่มีงานวิจัยแบบนั้นแน่ๆ
ส่วนงานวิจัยที่ งานวิจัยเชิงสถิติที่บอกว่าประเทศที่มีโทษประหารที่ไม่มีโทษประหารอาชญากรรมมันน้อยเนี่ย
มันเป็นงานวิจัยที่แสดงสถิติที่เราเห็นเท่านั้นเองนะคะ
เขาไม่ได้บอกว่าการไม่มีโทษประหารคือปัจจัยที่ทำให้อาชญากรรมน้อย
ไม่ใช่ เพราะมันไม่ใช่ปัจจัยแน่ๆ
ดังนั้นเวลาถกเถียงนี่มันต้องตั้งหลักเยอะมากคือ
การไม่มีโทษประหารไม่ได้ทำให้อาชญากรรมน้อยนะ
ไม่ใช่ปัจจัยแน่ๆ มันเป็นปัจจัยอื่นในกระบวนการยุติธรรม
แต่ไอกระบวนการยุติธรรมที่ดีเหล่านั้นเนี่ย
ส่วนใหญ่มันเกิดจากการคิดอย่างหนักคิดอย่างหนักคิดอย่างหนัก
ซึ่งมันจะไม่ใช่ไม่เลือกใช้วิธีง่ายๆ
การที่เขาเอาสถิติเรื่องพวกนี้มาอ้างอิง
เพื่อเขาจะตอบโต้คำกล่าวที่ว่า
ถ้ามีโทษประหารอาชญากรรมจะลดเท่านั้นเอง
แต่ไม่ได้เป็นการบอกว่าไม่มีแล้วอาชญากรรมจะลด
การยุติชีวิตหนึ่งมันจะมีผลตามมา
หนึ่งคือมันจะเป็นการส่งสัญญาณว่า

ไปเปิดประตูของการหาเหตุผลเพื่อการค้านะคะ
แต่ถามว่าแลกกับสังคมที่ปลอดภัยมีวิธีอื่น
อย่างเช่นเก็บเขาเอาไว้ในที่ในที่กักกันเลย

เรามีปัญหาว่าเฮ้ยทำไมคุณปล่อยคนที่ยังไม่พร้อมออกมาได้ล่ะ

เออมันอาจจะนำไปสู่ความคิดเพิ่มขึ้นว่า
ว่ามีแนวโน้มจะกลับไปทำอีกไหม
สมมติโดยเฉพาะคดีอุกฉกรรจ์ ถ้าประเมินแล้วไม่พร้อม
จำนวนน้อยมากที่จะถึงขั้นถูกโทษประหารถูกไหมคะ?
เพราะฉะนั้นคนไม่ได้ล้นคุกเพราะเรื่องประหารไม่ประหารนะคะ
คนล้นคุกเพราะมีการฝากขัง มีการเก็บผู้ต้องหาที่คดียังไม่ถึงที่สุด
และไม่ใช่คดีอุกฉกรรจ์ด้วยอยู่ในคุกมากจนเกินไป
คนล้นคุกเพราะมีระบบการประกันตัวที่ต้องใช้เงิน
แต่คนจำนวนมากยากจนเกินกว่าที่จะประกันตัวออกมาได้

มันมีแบบเหตุผลรายละเอียดเยอะมาก
ที่แบบเรื่องประหารมันนิดเดียวเองเนี่ยในเก้าปีมีหนึ่งคนที่ถูกโทษประหาร
เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าคุณเก็บคนนี้ไว้คือมีคนเพิ่มหนึ่งคนในคุกอะ
เพียงแต่ว่าแน่นอนเรายอมรับว่ามีปัญหาแน่
ถ้ารู้สึกว่า สิบ ปีแล้วเขาออกมา โดยที่เขายังเป็นอันตรายอยู่

ขึ้นอีกอะนะโบคิดว่าถ้า ถ้าพูดโดย ให้มันเรียบง่ายที่สุดอะ
คนที่ไม่เห็นด้วยกับโทษประหาร
คือคนที่ต้องการให้หาวิธีอื่นๆ
ในการจัดการปัญหาในสังคม
โดยที่ละเรื่องการฆ่าเอาไว้

และเขาเชื่อโดยมีข้อมูลจาก
ประเทศที่เคยทำมาแล้วว่าเป็นไปได้
และคิดว่าวันหนึ่งเราจะทำได้
ส่วนคนที่ไม่เห็นอ่า
ส่วนคนที่ยังสนับสนุนโทษประหารอยู่
เพราะเขาก็เชื่อว่ามันเป็นวิธีหนึ่งในการลดอาชญากรรม
แต่โดยที่เรายังไม่เห็นข้อมูลด้านสถิติอ้างอิง
ถ้าณปัจจุบันแบบเฉพาะหน้าเลยนะคะ
ก็คือสิ่งที่เราทำมาตลอด เก้า ปีเนี้ยค่ะ
ก็คือการที่เรายังไม่มีการประหาร
แล้วก็มีนักโทษที่ถูกจำคุกตลอดชีวิต
แต่วิธีที่ดีกว่าที่ไม่เฉพาะหน้าคือวิธีระยะยาว
ก็คือปรับปรุงกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบ
ไม่ให้มีคนที่สมควรถูกเก็บอยู่ในคุกถูกปล่อยออกมาก่อนเวลาอันควร
และไม่ให้มีแพะที่ไม่ควรอยู่ในนั้นเลยแม้แต่วันเดียว
แต่กลับถูกเก็บไว้ในนั้น ค่ะ
และให้สภาพแวดล้อมในคุกเนี่ยเป็นไปเพื่อการเปลี่ยนคนให้พร้อมกลับมาเป็นคนที่มีคุณภาพ
ไม่ใช่ปล่อยออกมาปุ๊บ พร้อมสำหรับการประกอบอาชญากรรม
เพราะตอนอยู่ในคุกเนี่ยได้เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆมากมาย
และถูกปล่อยออกมาตัวเปล่า ทักษะใหม่ไม่มี แนวคิดไม่เปลี่ยน
และไม่มีเงินตั้งต้นสำหรับการเริ่มต้นชีวิตใหม่เลย
ออกมาปุ๊บก็มันมีทางที่จะต้องไปประกอบอาชญากรรม
คือทุกวันนี้ต้องรู้ว่าคนที่อยู่ในคุกถูกให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ใช่สำหรับมนุษย์อยู่
ถ้าจะบอกว่าทางเลือกไหนดีกว่า ก็คือต้องให้ความสำคัญกับคนที่เรารู้สึกว่าแย่ที่สุดในสังคมมากกว่านี้
มันมีคำกล่าวว่าสังคมใดมีคุณภาพแค่ไหน ให้ไปดูวิธีที่เขาปฏิบัติต่อคนที่แย่ที่สุดในสังคม
ถ้าคนที่แย่ที่สุดในสังคมเขาเนี่ยถูกถูกปฏิบัติด้วยทัศนคติที่ยังเห็นเขาเป็นมนุษย์อยู่ สังคมนั้นเป็นสังคมที่จะพัฒนาได้อีกหลายเรื่อง
แต่ถ้าคนที่แย่ที่สุดในสังคมเขาเนี่ยถูกปฏิบัติราวกับไม่ใช่มนุษย์เนี่ย มันไม่มีทางเลยที่คนพวกนี้ออกมาแล้วจะจะเป็นคนดี
เพราะมันเหมือนกับเป็นการเตรียมพร้อมให้เขาออกมาแล้วทำอะไรแล้วกลับเข้าไปอีกอะเพราะออกมาแล้วไม่มีไม่สามารถใช้ชีวิต ไม่สามารถเริ่มต้นชีวิตได้
แล้วคุกเขาเป็นคุกที่โหดูน่าอยู่มาก เพราะ อะไรก็เพราะว่าทัศนคติของการจับคนเข้าคุก คือการเอาเข้าไปเพื่อให้เขามีโอกาสได้ทบทวนอืม
เมื่อมีโทษตามสมควรและมีโปรแกรมที่พร้อมจะเอาเขาออกมาจริงๆเนี่ย
เขาก็ออกมาแล้วก็ไม่กลับเข้าไปคุกมันเลยว่าง
จนกระทั่งโหคุกทำมาอย่างดีแต่มีคนอยู่น้อยมาก
นี่ก็คือตัวอย่างว่าคิดว่าตัวอย่างที่ดีที่สุด
แต่ว่าเราอาจจะต้องไปหาข้อมูลอีกเยอะ
ถึงจะรู้ว่าเอ้ยก่อนจะถึงวันนั้นเนี่ยมันคืออะไร
มันยังไม่ใช่แค่คุกอยู่สบาย
มันย่อมไม่ใช่แค่ผู้พิพากษาตัดสินดี
ค่ะแต่มันคือทุกๆอย่างประกอบกัน
แต่จุดเริ่มต้นของมันคือการเชื่อว่าเป็นไปได้ซะก่อน
แต่ถ้าจุดเริ่มต้นเราเชื่อเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้หรอก
ทุกคนที่เคยทำเลวแล้วจะต้องเลวตลอด
และจะต้องคุกคุกคือที่ที่ดีที่สุด

ถ้าเรามีจุดเริ่มต้นอย่างนี้แล้วมันก็จะมันก็จะเป็นจริงอย่างที่เราเชื่อนั่นแหละ
แต่ที่เราเชื่อเนี่ยถ้าเราเชื่อในอีกรูปแบบหนึ่ง
มันอาจจะมีความเป็นไปได้ที่เราจะทำสำเร็จ
เหมือนที่บางประเทศทำสำเร็จมาแล้ว

ซึ่งปัญหาเหล่านี้ทุกคนคงทราบว่าเกิดจากปัญหาความยากจนใช่ไหมคะ
เมื่อไปอยู่ในคุกที่ไม่ได้ขัดเกลาอะไรเลย
แล้วก็อยู่ในสภาพที่อาจจะทำให้เขาเนี่ย
เกลียดชีวิตและเกลียดมนุษย์เกลียดสังคมมากกว่าตอนก่อนเข้าไปซะอีก

คุณคิดว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาต่อ

เพราะอันนี้ไม่เกี่ยวกับโทษประหารหรือไม่หรือไม่เลย
ว่าถ้าเอาคนที่ไม่มีความพร้อมไปอยู่ในคุก
เอาไปอยู่แล้วปล่อยออกมาด้วยด้วยความไม่พร้อมที่หนักกว่าเดิมเนี่ย
เขาย่อมออกมาเป็นคนที่แย่กว่าเดิมซะอีก
มันเกิดในช่วงต้นๆเลยที่โอ๊ยกระแสต้านมา
แต่พอมันมันยกระดับไปถึงระดับที่แบบอยากให้เราตาย

ระยะเวลาที่ผ่านไปมันไม่ได้ทำให้เราแปลกใจแล้ว
ว่าถ้าเราย้อนมองไปในสังคมไทยเนี่ย
มันมีช่วงเวลาต่างในประวัติศาสตร์
ที่คนเห็นชอบกับการฆ่าในบางรูปแบบอยู่เสมอ
แม้ในเรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยค่ะ
เราก็จะได้เห็นความสะใจเวลาที่มีการฆ่าฝ่ายตรงข้าม
เกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับสังคมไทย
สังคมไทยมีความเห็นชอบกับการฆ่า
เมื่อมันเป็นเหตุผลที่เขารู้สึกว่าสมเหตุสมผล มาตลอดประวัติศาสตร์ของเรา
แล้วจริงตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษย์น่ะมันก็เป็นแบบนี้
จริงๆแล้วโบไม่ได้เคลื่อนไหวเรื่องนี้
โบเห็นน้องน้องปาร์คนะคะ

กับว่าไปแสดงออกเพื่อคัดค้านการใช้โทษประหารที่หน้าเรือนจำ

แล้วก็ด้วยความที่เรารู้จักน้องเขาก็เป็นเด็กกิจกรรมอยู่ด้วยก็เลย
ก็เลยแชร์โพสต์นั้นต่อค่ะ
แล้วก็ก็เริ่มเริ่มกลายเป็นที่สนใจ
คือเราไม่ได้เป็นคนเคลื่อนไหวรณรงค์เรื่องนี้

แล้วคือไม่ไม่ไม่ได้ประเมินไม่ได้นึกเลยด้วยว่ามันจะเป็นเรื่องที่คนเห็นต่างกันมากขนาดนี้ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าบอกจริงว่ามันก็หนักจริงๆนะกับการที่กับการที่มีการติด ตัดต่อภาพ
แต่แพร่ขยายไปแบบเยอะมาก
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เข้าใจ ธรรมชาติของมนุษย์มาก่อนเนี่ย

ก็โชคดีที่โชคดีที่มันเกิดกับเรานะ
ถ้ามันเกิดกับคนอื่นโบคิดว่ามันแบบมันจะมันจะเครียดไม่ไม่ได้โกร
ไม่ได้โกรธแบบรู้สึกว่าจะต้องไปทำอะไรหรืออะไร
คือรู้สึก หลังจากแปลกใจก็มีความรู้สึกเสียใจเหมือนกันแหละ
เสียใจเสียใจว่า โอ้มันแบบนี่คือเมืองไทย
มันไม่ได้เป็นภาพของคนไทยในแบบที่เราคิดอะค่ะ ก็
แต่ว่าไม่ถึงกับไม่ถึงกับไม่
ต้องเข้าใจค่ะว่ามันก็เป็นจังหวะเวลาที่เขาก็ต้องสื่อสาร

จริงๆแล้วมันคือการต่อสู้ทางความคิด
ซึ่งมันจะเกิดได้ตลอดเวลากับทุกๆเรื่อง
แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดจากเรื่องนี้ก็คือว่า
สังคมไทยยังไม่มีวัฒนธรรมของการของการแลกเปลี่ยน
ความคิดที่ขัดแย้ง ในแบบที่มันจะจบลงด้วยดี
คือถ้าเราได้รับการฝึกมาว่าอยู่โรงเรียน
เรามีวิชาโต้วาที เรามีวิชาการใช้เหตุผล

จนมันชินกับความกดดันจากการดีเบตกันเนี่ย
มันอาจจะไม่ได้จบลงแบบในภาพที่เราเห็นอยู่เงี้ยค่ะ
แต่เนื่องจากสังคมไทยมันไม่ได้ไม่ได้มีวัฒนธรรมแบบนี้มาเลย
ซึ่งเป็นวัฒนธรรมประชาธิปไตยเนี่ยค่ะ
มันก็เลยแบบลำบากพอมาเจอเรื่องที่ยากขนาดนี้เนี่ย
มันเลยเกิดสิ่งที่เราเห็น
แต่ถ้าเราเข้าใจว่า เออทุกคนมันคิดคิดได้ร้อยแบบแหละปุ๊บ
เวลาที่เราเห็นความคิดที่แตกต่าง
เราก็จะคุยกันได้แบบที่เรานั่งคุยกันอย่างเงี้ยได้
เราก็ถามกันไปถามกันมาจนกว่าเราจะหมดแรงอะไรอย่างเงี้ย

คือตอนนี้คนที่ attack เราเขาอยู่ออนไลน์

โบคิดว่าถ้าเขาต้องการจะ attack จริงๆ แล้วมาอยู่กันต่อหน้าแบบเนี้ย

ที่มันเป็นมากขนาดนี้เพราะเรายังไม่เคยคุยกัน
เงี้ยค่ะ เรื่องนี้อยากอยากอยากฝากอยากฝากว่า ให้สังคม
แล้วกลับมาคุยกันใหม่ในตอนที่ความรู้สึกโศกเศร้าโกรธ

เสียใจเนี่ยมันเจือจางลง
เพราะว่าการคุยเรื่องนี้น่าจะเป็นการคุยในเชิงหลักการ
มากกว่าการคุยในตอนที่เรามีภาพที่เลวร้าย
บางหนึ่งภาพอยู่ในหัวเงี้ย
เพราะมันเป็นเรื่องระยะยาว
อยากฝากจริงๆก็คือฝากว่า ให้เรา
หวังว่าในอนาคตเนี่ยเราจะเราจะร่วมกันสร้างสังคมที่เราถกเถียงกันบนเหตุผลได้
แล้วก็ ความคิดต่างเป็นเรื่องปกติ
และถ้าเราช่วยกันสร้างวัฒนธรรมประชาธิปไตย
ได้ขึ้นมาเมื่อไหร่จากวัยเด็กจากโรงเรียนจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในวันหนึ่งเราจะมีการดีเบตเรื่องนี้กัน
โดยที่ไม่ต้องมีใครอยากฆ่าใคร

ประเทศไทยเป็นจากข้อมูล Amnesty เช่นกัน
เข้าใจว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งใน ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
ที่ยังมีการใช้โทษประหารอยู่ เมื่อเมื่อเรากลับมาใช้แล้วนะคะ
ส่วนอีก เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศในโลกนี้เนี่ย

แล้วก็ไม่น่าจะผิดปกติมากจากประเทศอื่น
จนถึงขั้นที่ณวันหนึ่งในอนาคตอาจจะไกลๆเนี่ย
เราจะยกเลิกโทษประหารไม่ได้
อาจจะยังไม่ใช่วันนี้เราไม่มีความพร้อมในหลายๆอย่างนะคะ
แต่คิดว่าในอนาคตไกลๆมันก็ไม่แน่
เราอาจจะมีกระบวนการยุติธรรมที่ดีกว่านี้
ที่จะสามารถทำให้อาชญากรรมลดลงได้จริง
แล้วก็โทษประหารไม่ใช่ปัจจัย
โบไม่โบไม่คิดว่าในความเป็นมนุษย์เนี่ย
คนยุโรปกับคนไทยมันจะต่างเนาะ
ถ้าถูกเอามาไว้ในสถานการณ์เดียวกัน
โบไม่คิดว่าคนไทยเลวร้ายถึงขั้นจะแบบ
เปลี่ยนแปลงไม่ได้ถ้าเขาได้รับโอกาสนะคะ
ตอนเด็กๆเนี่ยเราเห็นด้วยกับโทษประหารนะ
แล้วเมื่อวานเนี้ยโบถามลูกชายชวนลูกชายคุยอะ

ด้วยเหตุผลแบบที่เราได้ยินกันเยอะๆแบบนี้เลย
ในวิชาปรัชญาวิชาการใช้เหตุผล
ความคิดเราอาจจะเปลี่ยนกลับไปเหมือนตอนเราเด็กก็ได้
คือประสบการณ์ในชีวิตคนมันสามารถเปลี่ยนความคิดคนได้
อย่าว่าแต่คนในสังคมมีความคิดที่แตกต่าง
แม้ตัวเราเอง สิบ ปีที่แล้ว ยี่สิบ ปีที่แล้วกับตอนนี้
และอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าก็อาจจะต่างก็ได้
อันนี้คือประเด็นที่แบบอยากสื่อที่สุด
แต่คราวนี้โทษประหารเนี่ยมันคงจะไม่ใช่สิ่งที่ บอกกันวันนี้แล้วก็ยกเลิกพรุ่งนี้ได้เลยค่ะ
มีกระบวนการเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการยุติธรรม
กระบวนการยุติธรรมที่มันจะสมบูรณ์
เนี่ยมันจะต้องมีทั้งส่วนของ ความยุติธรรมระหว่างก่อนการตัดสิน
เพื่อให้แน่ใจว่าเอ้ยเราไม่มีแพะในในกระบวนกา
นะเสร็จแล้วในการจำคุกเนี่ยก็มีกระบวนการที่ทำให้คนเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้
และที่สุดแล้วถ้าคนไหนเปลี่ยนไม่ได้และยังเป็นอันตรายต่อสังคมอยู่
เขาก็จะต้องยังคงอยู่ในนั้น เขาก็จะยังออกมา
ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นโทษประหารนั้นค่อนข้างเป็นปลายทาง
มันเลยเป็นความพลาดเหมือนกันที่แบบอยู่ๆเรา มาแลกเปลี่ยนกันเรื่องโทษประหาร

ที่โทษประหารแทนที่จริงเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรม ก็
แบบคิดว่าอาจจะต้องอาศัยเวลา
ครูคิดว่าความกลัวของเราอะ ถ้าในความเห็นส่วนตัวนะคะ อาจจะผิดก็ได้
แต่ความกลัวของเราไม่ควรเป็นเหตุผลที่ดีพอที่เราจะ
เห็นชอบกับการฆ่า
เพราะในเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย
เราต้องมีศักยภาพพอสิที่จะคิดถึงวิธีอื่นได้
แล้วในเมื่อวิธีอื่นน่ะมันก็มีตัวอย่างให้เห็นอยู่ในโลกอยู่นะ
จะลองพิจารณาไหม
แล้วพอคิดว่าลองพิจารณาแล้วเนี่ยถ้าเห็นว่ามันเอ้ยเหตุผลมันแย่นะคะ
เราก็ปัดทิ้งไป
แต่ถ้าพิจารณาแล้วเออน่าลอง
เราก็อาจจะเป็นหนึ่งในประเทศที่ลองทำ
และอาจจะสำเร็จ